ไปดูเหตุการณ์ที่ตลาดนกฮูกหน่อยนะฮะที่นนทบุรีนะครับ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพคนร้ายคนหนึ่ง
ระเวนเข้าไปขโมยโทรศัพท์มือถือที่เป็นพวกอุปกรณ์
เป็นเคสเป็นฟิล์มติดหน้าจอของร้านต่างเขา ค่ะ
ได้ของไปเยอะด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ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

วันนั้นเข้าไปก่อเหตุเนี่ยเมื่อสามวันก่อนค่ะนะฮะ
ตลาดนกฮูกนะครับที่นนทบุรีนะครับถนนเลี่ยงเมืองนะครับ
ไปที่ร้านจำหน่ายอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือสี่ร้าน
ไปเปิดร้านเขานะครับแล้วก็เอาของของเขาไปนะฮะ
คือบางร้านเนี่ยเคสมือถือเนี่ยหายไปสองร้อยกว่าชิ้นนะฮะ

ได้ของไปก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ในเบิร์ตบอกว่าลักทรัพย์ร้านขายอุปกรณ์มือถือจริง
ขโมยเคสขโมยฟิล์มติดหน้าจอขโมยของเข้ามาสี่ร้าน
จากนั้นเอาไปขายต่อไปขายต่อที่ร้านอุปกรณ์มือถือนั่นแหละอืมอ่า
ขโมยจากนนทบุรีไปขายต่อในกรุงเทพ
ของที่ขโมยจากเขามาเนี่ยรวมสี่ร้านตรงตลาดนกฮูกเนี่ยสองสามหมื่นบาท
เอาทั้งหมดไปขายเนี่ยได้เงินมาประมาณหกพันบาท
บอกว่าเอามาใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็เล่นพนันออนไลน์
ฮะ เอาเงินไปทำอะไร
หนึ่งผมเอาไปให้แม่ซื้อกับข้าวซื้อของใช้ให้แม่
เพราะที่บ้านจะมีพ่อกับแม่ผมอยู่แค่สองคน

ได้เยอะครับก็ตามราคาที่ผมเอาไป
ครั้งแรกที่ผมขโมย ผมไปขายร้านนี้แนะนำ
บอกว่าพี่เนี่ยเมื่อก่อนผมขายครีมติดครีมแล้วผมเลิกทำ
ผมมีของเก่ามาขายในราคา ยี่สิบ บาททุกชิ้น
เขาก็เลยถามว่าน้องมีฟิล์มอะไรผมไม่รู้จักยี่ห้อฟิล์มหรอก
เขาก็แนะนำให้ดูเออมีฟิล์มอย่างเงี้ยถ้ามีเท่าไหร่พี่เอาหมด อ่า
นี่ฮะคือบอกว่าเคยขายแต่ว่าเลิกขายแล้วแต่ของมันเหลืออยู่คือ
แล้วอ้างว่าต้องเอาเงินมาซื้อกับข้าวมาเลี้ยงดูแม่เลี้ยงดูครอบครัว
คือคนที่เขาทำมาค้าขายเขาก็มีลูกมีเมียมีครอบครัวทั้งนั้น

นี่ฮะมาขโมยของเขานะครับมีเจ้าของร้านที่เขามาดูเนี่ยฮะ
พอรู้ว่าตำรวจจับตัวคนร้ายได้ฮะ
ของกลางต่างที่ยังเหลืออยู่ที่ยังขายไม่หมดนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะเจ้าของร้านต่างนะครับ
ป้องกันก็คือณเวลานี้ก็เป็นเป็นโซ่
อาจจะมาคล้องคล้องตรง ด้านเหล็กของผ้าใบตรงนี้ครับ
มิดชิดขึ้นแล้วก็อาจจะหาอะไรมาเย็บ
หรือไม่ก็ทางที่ดีเลยก็คืออาจจะต้องทำเป็นประตูซิป
ประตูม้วนเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองเลย
เพราะมูลค่าที่หายมันประมาณสองหมื่นบาท
แต่ว่ามูลค่าของที่อยู่ในร้านนี่คือมันมันเยอะ
ถ้าหายทีคือเป็นหลักแสนถึงกับเป็นลมได้เลย เรา
เราได้ของกลางคืนบ้างไหม ไม่ได้คืนเลยค่ะ ไม่ได้คืนสักใบเลย ทั้งหมด หกร้อยห้าสิบ กว่าใบไม่ได้คืนเลย อ่า บางร้าน
ก็ได้ของคืนบางร้านนี่ไม่ได้คืนเลย ถูกต้องฮะ เขาก็เดือดร้อนไง